สาวผูกโบให้กันบ้างล่ะนะคะเหมือนน้องคนนี้ค่ะ
เพื่อนจะผูกโบให้แต่พอหันหลังไปอ้าว ตกใจ
ไหนชีวิตซิทคอมมาก ใช่
ชื่อเชื่อซิทคอมมาก ไหนลองดูคนผูกโบให้หน่อย
ขอบคุณเพื่อน โดย ดู
เอาฮากันกระจายสิจ๊ะ โป้งชึ่งซิทคอมสุดๆ
คือเพื่อนเนี่ยนะก็จะมัดผมให้น้องผู้หญิงคนนี้
ก็คุยกันไปคุยกันมาคุณครูเดินมาพอดีเดี๋ยวครูมัดให้เอง
น้องผู้หญิงเสื้อเสื้อคลุมสีน้ำตาลก็ไม่รู้ไง
ก็คุยกันเพลินเลยนะคะเมาส์มอยเรื่องต่างนานาพูดคุยกันสนุกสนาน
จนกระทั่งเพื่อนสะกิดบอกหันไปดูหน่อยไหมใครมัดผมให้อะ
ทันใดนั่นแหละ ถึงกับตกอกตกใจ
โอ้โหไม่คิดเลยว่าคุณครูนั้นจะมามัดผมให้ตัวเอง
ดูสิ ป๊าบเฮ้ย

ดีนะจังหวะหันหลังเนี่ยไม่ได้ดินทาเรื่องของคุณครู

ใช่ไหมปกติเนี่ยนะเอาจริง
บางทีก็พูดคุยไงว่าเอ๊ะเธอเรียนวิชานี้เป็นยังไงบ้าง
เรียนกับคุณครูสมมุตินะสมมุติคุณครูสมรศรี

คุณครูสมรนี่ดุดุการบ้านก็เยอะ
จะสั่งอะไรนักหนากะสั่งชาตินี้ให้ทำยันชาติหน้าเลยหรือเปล่า

อันนั้นจะโดนสั่งการบ้านเยอะกว่าเดิมนะ

งานนี้น้องเขาคุยกันเรื่องเพื่อนสนุกสนาน

แต่ก็เห็นถึงความน่ารักความผูกพันระหว่างครูกับนักเรียน